ก็ประเมินว่าก็พอใจนะครับ พอใจแต่ว่า เมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นวันแรก
วันแรกนี่เราก็เป็นอินโทร ก็ยังไม่เข้มข้นมาก นะฮะ
เป็นการเปิดหัวโจกหัวเป็นการแตะไว้ อย่างเช่นที่ผมพูดนะเมื่อวานนี้
ก็โจหัวไว้หลายๆเรื่อง เพราะนั้นน่ะ คนฟังก็อาจจะยังดูว่า
ยังไม่มีอะไรสะใจ แต่ว่าวันนี้วันถัดไปเนี่ย
พอเขามาลงรายละเอียดที่ผมเปิดหัวไว้เนี่ย
ก็จะดูน่าสนใจแล้วก็จะดูมีอะไรดีขึ้น
แล้วการบริหารเวลาก็ โอเคอยู่ในเป้าหมาย
แต่ที่เราคิดว่าไม่ดีเมื่อวานก็คือ มีการประท้วงเยอะไป
ทางบ้านเองก็ ไม่สบอารมณ์ แล้วก็ขัดจังหวะ

หลายท่านซึ่งท่านก็ไม่มีทักษะ

ก็เสียดายว่าที่ท่านเตรียมไว้ดี

พอโดน แบบ คาดหมาย

นั้นเป็นฝ่ายรัฐบาลประเมินมั้ง

กองเชียร์เราก็ สมหนัก
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจเป็นไปได้เหตุผลหนึ่งก็คือ

แล้วลีลาก็ต้องดูเดือดหน่อย

คำว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจอยากฟังอย่างนั้น
แต่ว่าใหม่นี่สมัยใหม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เรื่องอะไรมันไม่มีความลึกลับแล้วตอนนี้

ทุกคนเป็นสื่อมวลชนหมดเพราะฉะนั้นเรื่องที่เราพูดอาจจะเป็นเรื่องที่รู้อยู่แล้ว
แต่ต้องดูว่าลงลึกกว่าที่รู้อยู่ไหมนี่เรื่องสำคัญ

ก็

ปรับรสนิยมนิดหน่อย ว่า เดิมมันยังตีไม่ตรงจุดอยู่เนี่ยค่ะ อีกสามวันที่เหลือเนี่ย อืม ก็

ตอบผมมาเนี่ย เมื่อวานนี้ผม
ตอบมาก็ผิดจะขึ้นอีกรอบสองรอบสามก็ดูไม่ดี

ท่านอนุพงศ์ตอบก็ยังผิดท่านนายกยิ่ง
คนเดิมอะ คือท่านก็เอาเสียว่าได้พูด
ผมยังคิดว่ายังเป็นแบบนี้อยู่

ต้อง ให้ประชาชนได้รู้เรื่องที่มัน

การประท้วงเยอะ ภาพรวมของทางฝ่ายค้านวันสุดท้ายเนี่ย มันจะตรงจุดไหมคะพี่สุทิน มันก็
มัน คนต้องคงใช้
แล้วก็ ดี

ยายามความ กว่าเดิมซึ่งก็เชื่อว่าคุณหมอ
แล้วเราก็จะช่วยกันนะช่วยกันเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องขอความร่วมมือแหละ
การประท้วงที่แบบมากมายแล้วก็เกินความจำเป็นเนี่ย
มันไม่ได้เสียเฉพาะผู้ประท้วง มันเสียภาพรวมทั้งสภา
ประชาชนก็จะเหมาว่าเราเองไม่ได้พัฒนาขึ้นอันนี้น่าเป็นห่วง
แล้วมีเรื่องนึงเนี่ยไม่ถามเหรอที่นายกบอกว่าจะมีคนย้ายไปอยู่ด้วย
อะไรนี่ ใช่ไหมฮะ คนก็ชอบถามเรียนอย่างนี้นะที่นายกอภิปรายแล้วบอกว่าจะมีคน
ไปอยู่ด้วย แล้วก็พูดด้วยเพราะเป็นคนข้างไกล จุลพันธ์ คนข้างๆคุณจุลพันธ์
ยกนี่เป็นการเมืองมากขึ้น ตั้งใจจะเบนประเด็น เบน ข่าวก็ มันน่าสนใจกว่า ประเด็นที่สองนี่ผมเข้าใจว่า
น่าจะมีลูกน้องท่านนายกเนี่ย จะไปหลอกเอากล้วยท่านนายก
ซึ่งมีมีอยู่เรื่อย อย่างนี้ถ้าผู้ใหญ่ตามไม่ทันเนี่ย พวกลูกน้องก็
ชอบไปบอกคนนั้นจะมาด้วยคนนี้จะมาด้วย ขอมัดจำหน่อย
ขอไปหนึ่งหวี ส่วนสองหวีสามหวีค่อยตามมาอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงไม่มี ผมเช็คดูแล้วคนข้างกาย
คุณจุลคุณจุลพันธ์เมื่อวานนี้ถ้านั่งอยู่ข้างก็คือ
ประเสริฐจันทรรวงทอง ถ้าเขาไปอยู่ด้วยให้เขาเป็นเล
เป็นหัวหน้าพรรคเท่านั้นนะถึงเขาจะไปเพราะเขาเป็น
เลขาธิการพรรคอยู่แล้วนะ ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้
คนข้างกายคนหนึ่งที่เมื่อวานเนี่ย พูดไปแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน ก็เป็นภรรยาเขาเนี่ยแหละ
จุลพันธ์ซึ่งเป็นไปไม่ได้ สามีก็อยู่นี่เพราะ
พ่อสามีก็อยู่นี่เพราะฉะนั้นนี่ผมว่า
หนึ่งท่านนายกโดนลูกน้องหลอกเอากล้วย